ตลาด มาจ้า
มาจ้าต้อนรับเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดวันนี้นะคะ
อัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดของเรากันเลย
เริ่มกันที่ราคาของผลไม้นะคะ
แตงโมจินตราค่ะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทนะคะ
มะม่วงน้ำดอกไม้สุกกิโลกรัมละหกสิบบาท
ส้มโชกุลกิโลกรัมละห้าสิบบาท
เงาะโรงเรียนกิโลกรัมละสี่สิบบาทจ้า
ไปต่อกันที่ราคาของเนื้อสัตว์นะคะ
หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟอง
เอาล่ะราคาสินค้าในวันนี้ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะคุณผู้ชม
ส่วนวันพรุ่งนี้จะปรับเปลี่ยนหรือเปล่าเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะคะ